สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะคุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยและอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันเพราะว่าช่วงนี้ภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดบางพื้นที่โดยเฉพาะยอดดอยยอดภู
แต่ขณะเดียวกันภาคใต้นะคะก็ต้องเผชิญกับคลื่นลมแรงแบบนี้ชาวเรือควรงดเดินเรือไปอีกสักหนึ่งวันนะคะช่วงวันที่สิบสองนี้ค่ะยังอยู่ในการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาปัจจัยอากาศนั้นก็มาจากเรื่องของมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะยังคงแผ่ปกคลุมภาคอีสานตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ทำให้เกิดเป็นลมตะวันออก
ก็เลยแปรปรวนเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทั้งแถบภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางบางพื้นที่ขณะที่มีลมนะคะซึ่งก็เป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามาเสริมทำให้บริเวณดังกล่าวอากาศแปรปรวนด้วยแล้วก็เกิดอุณหภูมิลดต่ำลงค่ะขณะที่ภาคใต้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าคลื่นกระแสลมนี้พัดมาอย่างรวดเร็วทำให้มีคลื่นในทะเลสูงประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแถบๆจังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานี้จะมีโอกาสเกิด

เรื่องของความชื้นไม่ควรจะตากพืชผลการเกษตรเอาไว้กลางแจ้งหรือว่าตากข้ามคืนอาจจะทำให้เสียหายได้อีกอย่างหนึ่งคือแนะนำให้เอาพืชคลุมดินเอาไว้รักษาความชื้นไม่ให้มันระเหยด้วยนะคะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกตอนเช้ามีหมอกนะคะแล้วก็จะต้องดูแลเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้ดีค่ะส่วนภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะจะต้องเพิ่มปริมาณน้ำให้กับพืชบางชนิดรวมถึงระวัง
พืช เรื่องศัตรูพืชอย่างเช่นหนอนนะคะที่จะมาก่อความรำคาญให้กับพืชสวนพืชไร่ด้วยแล้วก็ต้องเน้นย้ำสำหรับชาวเรือควรงดเดินเรือไปก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงต้องดูแลเรื่องของหมอกในตอนเช้าฝุ่นควันที่จะมีบ้างเล็กน้อยเพราะว่าสภาพอากาศยังคงหนักอยู่ไม่สามารถเอาฝุ่นควันออกไปได้วันนี้หมดเวลาแล้วลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ